ต้องบอกเลยนะคะว่าความสงสารเป็นเหตุสังเกตได้
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเห็นลูกควายกับควายตัวใหญ่เนี่ย

เอาผักบุ้งเนี่ยจะเอาไปให้ควายตัวเล็ก

มาควิดเสร็จปุ๊บเธอวิ่งหนีขึ้นไปบนต้นไม้
แล้วมันไปตามเพื่อนมาอีกหกตัวมาไล่ควิดเธอค่ะ

ดูต้นไม้หักในเรียบร้อยเลย แม่อยู่นี่

มันเรียกเพื่อนมันมาเต็มเลย ดูดิ เต็มเลย แม่ แม่มดกัดเต็มเลย โอ้ย ชาวเน็ตบอกว่าไม่รู้จะขำหรือจะสงสาร โอ้โห ขำนี่บาปไหมเนี่ย
ถ้าขำไม่บาปเลยนะเนี่ยน้องก็ลำบากอยู่
ต้นไม้ก็ขึ้นยากนะดูจากต้นแล้วอะแถมขึ้นมาเจอมดกัดอีก
โอ้โหเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยพละกำลังคือมันมาแล้วอะคือต้องปีนขึ้นไป

ใช่ปีนต้นไม้ไม่เป็นก็ต้องปีนเป็นแล้วค่ะ
ตอนนั้นหนีตายก่อนเลยนะคะแล้วคือความแสบของเจ้าควายไปตามเพื่อนมาด้วย

นี่ไม่ใช่หมาหมู่นะควายหมู่ค่ะตามพวกมา
ผู้หญิงคนนี้สติดีมากโชคดีอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมคะ
พกโทรศัพท์มือถือด้วยตอนปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้ว

แม่ช่วยหนูด้วยแม่มาถึงแม่ท่องคาถาไล่ควายเลย

ว่าคนนี้มีวิชาตัวเบาแล้วแม่มีคาถาอีกต่างหาก
แม่บอกไปชิวบ้านนี้ไม่ธรรมดา
แม่พูดแค่ไปชิวมันไปเลย

สุดท้ายแล้วเธอรอดเธอปลอดภัยนะคะ

ถึงบอกไงว่าความสงสารเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ

สุดท้ายแล้วรอดรอดปลอดภัยค่ะ
งานนี้ก็มากสุดคือเจ็บตัว
เพราะมดแดงบนกิ่งไม้มันกัดนะคะ

เธอบอกว่าเธอเชื่อลึกว่าที่ถูกควายไล่ควิดเนี่ย

เพราะอายุยี่สิบห้าปีวัยเบนเจอร์เพศพอดี
ก็เลยเกิดเคราะห์ร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ

แต่ที่ที่นครนายกตายทั้งคนทั้งควาย

มีควายแม่ลูกอ่อนสองตัวครับ
แม่ลูกอ่อนด้วยนะมันคลั่งฮะ
มันคลั่งไล่ควิดเจ้าของใหม่เจ้าของใหม่
คือเจ้าของใหม่เนี่ยก็เอามาเลี้ยงได้สี่วัน

ไอ้สองตัวนี้ให้ตายนะครับ
เพราะว่าคนเนี่ยถูกควิดตายไปแล้วครับ